กติกาง่ายๆในการเล่นแก๊งป่วนด้วนราคาคือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามาตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดจากของที่มาให้เลือกสามอย่างโดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้นตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย หนึ่งแสนบาทแต่ถ้าลังเลเราก็มีการ
ช่วยให้ใช้ได้สองแบบแบบแรกคือเบกกี้พิธีกรของเราตัดตัวเลือกที่แพงกว่าออกให้หรือแบบที่สองคือผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้ง
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
เลยส้มเครียดมากเครียดเหรอ
อเครียดอะไรบอกพวกพี่พวกพี่เนี่ย
สามารถไปที่ปรึกษาให้ได้ครับน้องส้ม
ช่วงเนี้ยแฟนหนูเขาไม่ค่อยพอใจกับหนูสักเท่าไหร่

พี่ไม่เคยเห็นแฟนหนูเลยหนูมีแฟนด้วยเหรอ
มีค่ะแต่ว่าแฟนหนูเขามาเป็นช่วง

ได้แฟนหนูก็พี่เจี๊ยบเชิญยิ้มไง
พี่ขอแนะนำโยเกิร์ตนะ

ไม่จบใช้ผัวกูอีก

โดยเมื่อวานนี้คุณเจี๊ยบและคุณแหม่ม
ก็ได้ทายราคากันมาถึงข้อที่สอง

คุณเจี๊ยบและคุณแหม่มจะผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่
รสไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
รสชาติดัชชี่สตรอเบอรี่ เป็นถูกสุด

ดัชชี่รส โยเกิร์ตกรีก
ผสมเบอร์รี่รวมสี่ชนิดค่ะ
พี่คะ และนี่คือ โยเกิร์ตดัชชี่รสสตรอเบอรี่ที่พี่เลือก อันนี้ก็
ราคาอยู่ที่ ต้องต่ำกว่าสิบห้าบาทค่ะราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ สิบบาท สิบบาท ไม่ถึงยี่สิบ
ราคาอยู่ที่ สิบสี่บาท
ดัชชี่รสสตอเบอรี่ค่ะเป็นชิ้นที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อที่สองไปได้ค่ะตอนนี้พี่มีเงินสะสมแล้วค่ะ สี่พัน บาท
ต่อไปข้อที่สามค่ะ มูลค่า ตัวเงินเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าหยุดตอนนี้
ข้อที่สามถ้าพี่ทำได้ค่ะพี่จะสะสมเงินเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามของเราเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคา ถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือ
ไก่นิวออร์ลีนครับ เป็นไก่อบรสเด็ดนะฮะ สูตรพิเศษครับของพิซซ่าฮัท
ชุดมี หก ชิ้นครับ ชอบแบบน่อง หรือว่าแบบปีกเลือกได้เลยฮะ
วงั้น ขอเปิด ดูข้างในหน่อยได้ไหมคะพี่บอรสชาติถูก

โอ้ใช่ ฮะโอ้ เออ
แค่เปิดมาเท่านั้นนะคะหอมฉุยเลย
นี่ของจริงๆกินได้

โอ้กินซะเพื่อนน้ำลายหกเลย อร่อยฮะครบ

ของผมคือซีซ่าสลัด

ผักสดคลุกเคล้ากันแบบลงตัว
เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อไก่ลมควัน

คิดดูลมควันอะ เออ เออ

ขนมปังกรอบจากพิซซ่าฮัท
เฮ้ยทางพิซซ่าเขาลมควันมาให้
โทรเลยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์

ของพี่ซ่าเนี่ยเขาเขียวกว่าของระเบิด
หรือว่าของระเบิดเขียวกว่าของพิซซ่าคะเนี่ย

เปิดโชว์หน่อยได้ไหมฮะ โอ้ยลาลาลาลา

สุข
ของใครใครก็หวง
มันแพงไหมเนี่ยอยากกินจังเลยอะ
ไม่แพงไม่แพงพี่เจี๊ยบดูตา
ส่งอีกแล้ว เมื่อกี้

ไม่แพง แล้วของนครล่ะคะคืออะไร

เดี๋ยวจะหาว่ารู้มาก เผื่อจะซื้อ กินบ้าง ค่ะ

เคยกินครับ ลองพูดที่รสชาติเป็นไงบ้าง
อันนี้คือสปาเกตตี้กับแฮมและเห็ดในซอสครีมรสนุ่ม
โรยหน้าด้วยมอสซ่า
มอสซาเรลล่ามอสซาเรลล่าชีส มอสซาเรลล่าชีสอบร้อนๆพร้อม

สปาเกตตี้อบชีสแฮม เห็ดใน white cream sauce เออ ใช่
สปาเกตตี้กับแฮม และ เห็ดในซอสครีมรสนุ่ม เขา ชอบกิน
โรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีสอบร้อนๆพร้อมเสิร์ฟ

ให้กูพูด อุ้ยดูดีอะ โอ้โห โอ้

กินนี่เลย โอ้ยพี่เจี๊ยบอะอุ้ย อยากกินน่ะดูดี อยากกินนะ เยอะเยอะ

อย่าเพิ่งกิน อ๋อจะดูเฉยๆว่ามันสดไหม
เออสดจริงๆด้วย โอ้โหเงิน แน่นอนค่ะ
อันนี้สดด้วยถูกด้วย
อันนี้ อร่อยด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยถูกด้วย เออ

ถูก ก็เห็น เห็นมันสลัดผักแล้วไปไก่ลมควันด้วย อันนี้ถูกกว่า เออ
ของสามชิ้นนี้ค่ะจากพิซซ่าฮัทชิ้นไหนราคา ถูกที่สุดค่ะ
เอาล่ะไม่ต้องเถียงกันเก็บเสียงไว้โทรสั่งพิซซ่านะคะ
ครับผม ขอบคุณมากเลย พิซซ่า
เห็นแก๊งป่วนของเรา present ไปแล้วทั้งสามอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ซีซ่าสลัดหรือว่าสปาเกตตี้ค่ะ
พี่เจี๊ยบและพี่แหม่มคิดว่า อะไรถูกที่สุด
ผมว่าราคาไล่เลี่ยกันนะ ครับที่เคยทานก็คือเป็น ปีกไก่ ปีกไก่ทาน ค่ะ ทานหมดเลย
สลัด สลัดนี่ ก็ทาน อันนี้ก็ ทานทุกวันทานบ่อย ทาน ไม่ทานทาน อันอันนี้ต้องขอแกะ ดูก่อนได้ไหม เนอะ
ได้ค่ะพี่แหม่มคือมั่นใจเลยไม่ว่าพี่เจี๊ยบหรือว่าพี่แหม่มหรือว่าตัวเป๊กเอง
พี่บอลนครนเบิร์ตทุกคนน่าจะเคยทานมาหมดแล้ว
เพียงแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่มั่นใจคุณผู้ชม ถูกต้อง
บางทีคุณผู้ชมนั่งอยู่ที่บ้านตอนนี้ตัวเองก็น่าจะเคยทาน
ครับ แต่อ๋อหรือว่าเอ๊ะว่าราคาเท่าไหร่กันแน่ไหมคะ
นะช่วยกัน คิดหน่อย่ เออพี่คะให้วิเคราะห์ค่ะพี่ เอ อ เอากินซะ

ก็อร่อยจริง ๆค่ะ อร่อยจริง อันนี้น่าจะแพง
คือตอนนี้อยู่ระหว่างสองอันนี้ อันนี้ทานประจำ แล้วก็เป็น ค่ะ ระหว่างปีกไก่ ซีซ่าสลัด
ใช่ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยเป็นของโปรดของลูกเลย ลูกจะทานประจำ ค่ะ ครับ
ในความรู้สึกเนี่ยน้องเมื่อกี้แอบแอบแอบแอบคิดเอา อันนี้มีกี่ชิ้นนะหนึ่ง

มีหกชิ้น ใช่ อะตีตีซะอะหกห้าสามสิบ มีเงินสามสิบบาทเนี่ยซื้อไก่ได้เยอะกว่านี้ด้วยนะ
แต่ประมาณเนี้ยอะหกห้าสามสิบแต่ถ้ามีเงินสามสิบบาทเราจะซื้ออันเนี้ยไม่ได้
เพราะว่าสลัดก็แพงอยู่ อีอกไก่ลมควันก็โอเค ค่ะ
ชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะมา
ผมมั่นใจครับและผมก็จะตอบ ยังไงก็ต้อง ค่ะ ด้วยสายตาพิฆาตของคุณแหม่มจะทำให้คุณเจี๊ยบตอบข้อไหนอดใจรอ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อ